แม่บ้านประจันบาน
กลับมาต่อในช่วงสุดท้ายกับโหราแซ่บเลยนะคะ
หลังจากที่พิธีกรผู้อาวุโส
พี่สาวทั้งสองทั้งพี่แก้ว

ไม่อาวุโสบ้างก็แล้วไปเถอะ
มีพวกสามเลยนะ พี่สาวทั้งสองได้ถาม
น่ารักมาก ตอนนี้ก็ถึงตาของอภิษบ้าง

เอาใจวัยทำงานไปเลยนะคะกับแม่บ้านสาวที่ใครกำลังมองหางานใหม่
ฟังทางนี้กับประเด็นโหราแซ่บที่ว่า
หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้มีเกณฑ์ได้งานใหม่ใช้ไล่กว่าเดิม
งานใหม่แม่บ้านก็ต้องตั้งอกตั้งใจฟังให้ดีเลยนะ
บอกก่อนเลยนะเพราะเรื่องงานเนี่ยบางทีการที่เราทำงานอะไรซ้ำ
มันก็ทำให้เรารู้สึกเบื่อไหนเขาเรียกว่าเซ็ง
ความเซ็งเนี่ยบางทีอย่าให้มันเป็นเซ็งอย่าให้มันเซ็งแบบแบบเขาเรียกว่าอะไรนะต่อเนื่อง
ให้เซ็งแค่ชั่วคราวพอ บางคนก็อยากจะมีงานเสริม
เพราะว่าช่วงนี้ทุกบ้านเนี่ยมักจะบอกว่าไม่พอใช้
เราก็หางานเสริมได้เยอะแยะเลยนะงานเสริมอะ
เราอย่าขี้เกียจแค่ขยันนะยังไงก็หาเงินได้อยู่แล้ว
โดยเฉพาะเดือนสิงหาคมค่ะจะมีอะไรใหม่เข้ามา
ซึ่งเป็นงานค่อนข้างใหญ่ ใหญ่มากด้วยนะ
เป็นงานที่ที่อาจจะต้องแบกรับภาระแต่มันเป็นเรื่องที่ดี
เป็นงานที่ดีมากกับอีกเดือนหนึ่งก็คือเดือนมกราคม
เป็นงานที่ขยายค่ะคือมีงานใหม่เข้ามางานเก่าก็ยังอยู่
หมายถึงว่ามันเป็นงานเพิ่ม อ๋ออยู่ดีๆก็มาหรือว่าเราเป็นโปรเจกต์เราแล้วคะ มันมันมัน
มันมาเองสิ อะไรล่ะมั นอาจจะเออมันอาจจะมีโปรเจกต์อยู่ด้วย Oh my god!
แล้วมันมีอะไรดีเข้ามาเข้าใจป่ะ
มันเป็นเรื่องที่ อย่างเดือนมกราคมเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึง
แต่เดือนเดือนสิงหาเนี่ยมันเหมือนถูกวางเอาไว้แล้วเหมือนกับสร้างฐานเอาไว้แล้ว

หนูอยากจะให้มีเพิ่มอีกสักเดือนสองเดือนแล้วมันน้อยน้อยอะเนาะ โอ้
มันได้ทีละแค่สองเดือนเองล่ะคะพี่

แล้วดาวจะเปลี่ยนไหม เคยอย่างนี้นะ

เข้าใจป่ะมันจะชัดอยู่แค่นี้คือจริงชัดเลยคือเดือนสิงหาคม
แต่แบบเดือนเดือนมกราคมเนี่ยมันเหมือนกับเฮ้ยมันมีเพิ่มจะรับก็ได้ไม่รับก็ได้

รู้เดือนแล้วว่าเป็นใครนะคะแต่ถ้าเกิดสมมุติเราได้นัดสัมภาษณ์งานวันแรกเนี่ย
เราจะมีวิธีปฏิบัติอย่างไรให้ถูกฉลกหรือถูกใจเจ้านายคนใหม่

ไม่ใช่ เอาเอาอันดับแรกคนเราเนี่ยเราจะมองจากภาพถูกป่ะ ค่ะ
ถ้าเราดูดียังไงเรามองคนเนี่ยเราปุ๊บเราต้องมองภาพก่อน

เราจะคุยกับเขาเลยถูกป่ะล่ะบุคลิกเนี่ยถามว่าแล้วเราจะทำยังไงให้ถูกฉลก
ปฏิทินปฏิทิน เอาแปะไปเหรอฮะ
ไม่ใช่ปฏิทินจีนปฏิทินอะไรเนี่ยมันจะมีมันจะมีบอกเลย

ใช่เพราะบางคนบอกแล้วฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะว่า ว่าวันนี้ฉันจะ ใส่สีอะไร
ดูเลยว่าเราถูกฉลกกับสีอะไรวันนั้นเราใส่อันนั้นไปเลย

คือที่พี่บอกไม่ได้เพราะมันหลากหลายคนเราไม่รู้
แต่เคยดูปฏิทินนะมันก็มีเรื่องการเงินการงานเรื่องความรักเรื่อง ไม่ถูกฉลกใช่ไหม

ถูกต้องว่าวันนี้เราถูกฉลกกับอะไรเช่นบางคนบอกว่าแล้วเราจะรู้ยังไง
บางทีมันแค่บอกว่าวันนี้ไม่ถูกฉลกกับสมมุติว่าวันนี้สมมติวันนี้ถูกฉลกกับวันจันทร์

อ่าเรารู้แล้วเฮ้ยเราจะต้องใส่สีนี้ไป

เข้าใจป่ะเพราะว่าบางทีเราไปดูแล้วเราไม่ได้เรียนรู้ทางด้านโหรศาสตร์มา
เรางงเรามันไม่ได้บอกชัดอะไรอย่างนี้

ใช่แล้วเราก็ใส่นั้นไปแล้วเราก็ตื่นเช้ามาปุ๊บหน้ากระจกเลย

ส่องแล้วมั่นใจเลยว่าฉัน

ฉันจะได้รับเลือกที่สุดอย่าไปได้แน่

พี่จะสอนไว้เลยนะว่าเวลาขออะไรก็ตามไม่ว่าจะอธิษฐานจิตอะไรก็ตาม

อย่ามั่นใจเต็มร้อยแต่มั่นใจเข้าใจคำพูดคำนี้
ได้มั่นใจ ได้แต่ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าเงี้ย

ทำไมอะทำไมต้องมั่นใจอย่ามั่นใจเต็มร้อย
เพราะมั่นใจเต็มร้อยคือคืออะไรรู้ไหมคือความโลภ
ทุกคนเลยลองสังเกตถ้าโลภมากลาภจะหาย

พอเวลาถ้าเราอยากได้อะไรเราต้องแบบอุ๊ยอยากได้แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ

แต่ในใจจริงอยากได้มาก
มันเป็นการปลอบใจตัวเองว่าถ้าสมมุติเราหวังมากเวลาที่เราผิดหวัง

นี่คือจิตวิทยาที่ทุกคนต้องต้องเลยนะ

เหมือนที่เวลาที่เขาจะพูดเขาจะสอนเราพระจะสอนแล้วเราต้องรู้จักให้

แต่เวลาให้เนี่ยคำว่าให้ต้องไม่ได้รู้สึกว่าใช่อย่าไปหวังผลตอบแทน
แล้วมักจะได้ลองสังเกตตัวเองสิแต่ ถ้าเมื่อไหร่หวังผลตอบแทนนะอดแต่สำหรับคนที่กำลังจะเปลี่ยนงานอยากเปลี่ยนงานจำไว้นะคะอยากเปลี่ยนงานจัดโต๊ะที่ตัวเองอยู่เนี่ยให้ดี เชื่อ
ทางซ้ายมือให้สูงไว้ทางขวามือต้องไม่มีอะไร
หรือทางขวามือให้เตี้ยไว้บางทีข้าวของเคยเห็นไหม
และคอมพิวเตอร์อย่าบังหน้า
สมมุตินี่คือคอมพิวเตอร์วางอยู่

ใช่ให้เฉียงอย่างนี้เพราะพลังงานที่เข้ามาดีเนี่ยมันจะถูกบัง
บางคนบอกว่าฉันมีแพทิชั่น

ให้เอารูปรูปภาพที่เกี่ยวกับม้า
ม้าหมายถึงชัยชนะหรือการงาน
เอามาแปะไว้เกี่ยวกับทุ่งย่าที่เป็นต้นไม้
เพราะต้นไม้หมายถึงการเจริญเติบโต
มาแปะไว้เลยแล้วอย่าบังตัวเองเข้าใจไหมว่าอย่าบัง

ไม่ใช่หมายความว่าถ้ามันมีจอให้เหยียบไป
แต่ถ้ามันมีอะไรกั้นเนี่ยให้เอารูปแปะข้างหน้าเรา
ก็คือให้รูปแบบมันตรงกับหน้าเรา

เอาเป็นรูปคนปรบมือกันเยอะได้ไหม ไม่ได้

ทุกคน หวังว่าทุกคนแฮปปี้กับประเด็นโหรา
ไม่ไม่ลองไปจัดโต๊ะ แล้ว

คุณแม่มามาช่วยหนูจบหน่อย
วันนี้ต้องขอขอบคุณหมอปูมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะคุณหมอ
โอเคค่ะใครที่ดูไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ
ก็เข้าไปอัปเดตดวงกันได้นะคะ
สำหรับวันนี้เราทั้งสี่คนลากันไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ